ต่อกันที่นักร้องหนุ่มกล้องห้วยไร่หนุ่มคนนี้เนี่ยเห็นใครเดือดร้อนเป็นไม่ได้
เข้าไปให้ความช่วยเหลือตลอดเลยนะคะล่าสุดลงพื้นที่ไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ซึ่งพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ที่บ้านโนนสวรรค์เก่าขาตำบลเขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ตอนนี้กำลังประสบภัยน้ำท่วมหนักเลยนะคะ ทางด้านก้องห้วยไร่ค่ะได้นำเอาเครื่องอุปโภคบริโภค
บรรจุลงถุงยางชีพเพื่อช่วยเยียวยาพี่น้องผู้ประสบภัย
พร้อมกับเชิญชวนพี่น้องคนไทยลงพื้นที่ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของพี่ก้องห้วยไร่กันหน่อยค่ะ
เพิ่งพี่น้องฟังผู้นะครับ นั่นคือ ตรงจุดระบายของเขื่อน ตัวนี้ตัวตัวซุ่มลอยๆนั่นมาจากข้างบนจากหนองเรือ อันติวมาหรือเปล่าครับ ท่วมสูงทำท่วมสูงแห้งแล้วก็น้ำเริ่มเริ่มเน่าแล้ว ที่ที่ตามมาก็คือยารักษาโรคเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แมนครับจากอำเภอ ตัวจริงเสียงจริงคนจริงนะคะสำหรับหนุ่มก้องห้วยไร่นะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะกลัว
ว่าออกไปทำความดีแล้วจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์หรือเปล่า

ใช่เขากลัวมาตลอดแต่ตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองออกมาโพสต์ว่า
เขาก้าวข้ามผ่านความกลัวเหล่านั้นไปแล้ว
ถือว่าเป็นการทำสิ่งดีถ้าเกิดว่าจะมองว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์
ก็ไม่เป็นไรทำต่อไปค่ะเราสองคนเป็นกำลังใจให้